ก็ดูกันหน่อยว่าวานเราแพ้ทางเกาหลีใต้ไปนะครับ

คือเราอยากให้เด็กลงเล่นด้วย
แต่ก็เป็นการแพ้แบบโอ้โหเชียร์กันมันนะ

คือวันนี้เกาหลีใต้เขามาด้วย
ผมว่าเขาตีดีด้วยนะ ตัวเขาอะดูสิ
คือวันไหนที่เขามาเราก็สู้ยาก
เพราะว่าหัวเสาเขาก็ตัวใหญ่นะครับ
เกมนี้จบลงไปเราแพ้นะครับ
ก็เป็นเกาหลีใต้คว้าแชมป์กลุ่มบีส่วนไทยจบ
ที่สองหลังเกมทางโค้ชด่วนนะครับดนัยศรีวัชระเมธากุลก็บอกหลังจากที่ไทยผ่านเข้าสู่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ รอบสุดท้ายเรียบร้อยที่ญี่ปุ่นปีหน้าบอกว่าเกาหลีใต้เล่นบอลเสิร์ฟได้ดีครับ

จากนี้ก็มองหานักกีฬาหน้าใหม่เข้ามาซ้อม

ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ

และกระบวนการที่จะเตรียมทีมให้ให้สมบูรณ์ที่สุด

เพราะว่าเราถือว่าเป็นแมทที่สำคัญ
มีผลต่อ world ranking ของเรานะครับผม

ฉินขาวแล้วก็วิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับ

แล้วก็เกาหลีใต้เปลี่ยนผู้เล่นไปจากชุดชิงแชมป์เอเชีย

ภาพรวมของทีมเราในปีนี้นะครับผล

ตั้งแต่เวอร์กลางปีมาจนถึงชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็ซีเกมแล้วก็คัดชิงแชมป์โลก
ถือว่าเราเป็นไปตามเป้าในทุกรายการ

เราเราประสบความสำเร็จเกินคาดด้วยซ้ำ

ยังไงก็ ก็ต้องพัฒนาต่อไป
ปีหน้าเราก็ยังมีแมทอีกหลายทัวร์นาเมนต์เลยนะคะที่
ที่ทีมเราจะต้องวางเป้าหมายไปถึงโอลิมปิกให้ได้ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย